ข่าวพ่อข่มขืนลูก

สะเทือนใจสลดใจเหลือเกินก่อเหตุมาตั้งสี่ปีแล้วใช่ไหม

ถ้าย้อนไปสี่ปีที่แล้วลูกสาวคนนี้อายุแค่สิบสามเองนะนะครับ
ตอนนี้ลูกสาวอายุสิบเจ็ดปีลูกสาวทนไม่ไหวแล้วนะฮะ
เข้าแจ้งความต่อตำรวจสพพนมสารคาม
บอกว่าเธอถูกพ่อแท้ข่มขืนมาสี่ปีถูกทำร้ายร่างกาย
และพ่อถ่ายคลิปข่มขืนไว้ดูอีกต่างหาก
นะครับ ใช่ค่ะแล้วรอบล่าสุดที่น้องโดนนี่คือยี่สิบเมษายนที่เพิ่งผ่านมาเนี่ย
เพิ่งหมาดนี่เองฮะเธอก็เลยไม่ไหวแล้ว

ตำรวจชุดสืบสวนสพพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเซา
พร้อมกำลังทหารและฝ่ายปกครองอำเภอพนมสารคาม
กว่า ยี่สิบ นายเข้าไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในตำบลเกาะขนุน
หลังจากที่นางสาวเอนามสมมุตินะครับอายุ สิบเจ็ด ปี
เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพพนมสารคาม
ว่าถูกนายไก่เป็นนามสมมุติเหมือนกัน
อายุ หกสิบสอง ปีพ่อแท้คมขืนมาเป็นเวลา สี่ ปีแล้ว
ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ปีห้าแปดย้อนกลับไป
ข่มขืนลูกตั้งแต่อายุสิบสามแล้วก็จะมักทำร้ายร่างกายเสมอ
ไม่ยอมถูกชกถูกต่อย
อีกทั้งยังถ่ายคลิปเอาไว้ดูนะฮะคลิปตอนข่มขืนตั้งกล้องถ่ายนะครับ
ล่าสุดได้ก่อเหตุวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา
สาวสิบเจ็ดคนนี้ทนไม่ไหวแอบหนีพ่อมาแจ้งความครับ
จุดเกิดเหตุพบเป็นโต๊ะสนุกเกอร์แล้วก็ซุ้มเลี้ยงไก่ชน
ภายในบ้านก็พบนายวินัยกำลังนอนหลับอยู่

ที่ตำรวจจะแจ้งข้อหาให้ทราบ
เรื่องต้นนายวินัยยอมรับว่าได้มีอะไรกับลูกสาวตัวเองจริง
แต่อ้างว่าเป็นการสมยอมของลูกสาวนะครับ
ตอนนี้ก็คล้ายว่าวันนั้นผมก็กินเหล้ามาแบบมึนๆตึงๆหน่อยครับ ดื่มเหล้าดื่มสุราแบบมึนๆตรึงๆประมาณครั้งแรกประมาณเดือนไหนจำได้ไหม อย่างนี้ไม่ได้โกหกครับผมจำไม่ได้จริง จำไม่ได้ประมาณปีห้า
นอกจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจค้นที่ห้องเก็บเสื้อผ้า
ถูกเก็บไว้ในตลับสีทองนะครับ

มันจะมีคลิปที่ข่มขืนลูกสาวไว้หรือเปล่าอย่างไรนะครับ
แล้วก็มีแผ่นหนังลามกมีโน้ตบุ๊กแล้วก็กล้องวงจรปิด
ถูกแจ้งข้อหาครับใช้กำลังข่มขืนผู้อื่น

แล้วก็จะทำการสอบปากคำลูกสาวเพิ่มเติม
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อตัวพ่อต่อไป
ส่วนลูกสาวก็ต้องส่งให้หน่วยงาน

โดยเฉพาะเรื่องของสภาพจิตใจนะครับ
แล้วก็ต้องตรวจสภาพร่างกายของเธอด้วยนะครับ